ครับข่าวนี้วันก่อนอ่านกันสะเทือนใจ
คุณผู้ชมเองก็กรุณาแสดงความคิดเห็นเข้ามาอย่างเยอะเลย

ข่าวที่ลูกสาวเมาทำร้ายแม่บางคนจำได้จำไม่ได้

สิ่งที่ผมจำในข่าวนั้นคุณผู้ชมจำภาพนี้ได้
เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบที่น้องเขาพูดออกมา
ผมว่าเขาพูดออกมาอย่างจริงเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่เขาทนไม่ได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เห็นแม่ทำร้ายยาย
วันนี้เรื่องจบแล้วแต่ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ แม่มากราบ ค่ะ
แม่นะฮะไปกราบขอโทษคุณยายแล้ว

นั้นแหละฮะที่ผมไม่อยาก

คำที่เด็กเนี่ยแบบเหมือนกับ ทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วพูดออกมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวกระหนกพรอายุสามสิบหกปี
ส่วนแม่คือนางพรทิพย์อายุหกสิบเอ็ดปีครับนะฮะ
เข้าพบกับตำรวจหลังจากแม่เข้าแจ้งความไว้แล้ว
ว่าทั้งสองเนี่ยก็มาไกลเกลี่ยกันจนลูกสาวเนี่ยนะครับ

นี่แหละครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นที่โรงพัก

ถามแม่ว่าเห็นเอกสารคุมประพฤติของของหนูไหมนะฮะ
เธอเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับครับ
ก็ไม่มีใครเห็นก็เลยโตเถียงกับแม่
แล้วก็อ้างว่าถูกแม่ทำร้ายก่อนก็เลยตอบโต้แม่ไป

ส่วนวันนั้นเธอไปกินเหล้ามาครับ
ดื่มเหล้ามาตั้งแต่เช้าทำให้เมา
แล้วก็ที่ผ่านมาเคยทะเลาะกับแม่เป็นประจำ
เพราะว่าแม่ชอบไล่เธอออกจากบ้าน
ทำไมแม่ไล่ออกจากบ้านเนี่ย

พอหนูถาม แม่ก็ไม่ตอบแล้วแกก็แบบโวยวาย
แล้วก็เหมือนแบบก็เดินมาใส่หนูอะ

พี่ดูนี่หนูก็เจ็บนะพี่

ก็ไม่หยุดพอหนูเดินหนีไปอีก
แกก็บอกมาเลยมาเลยมาอีก

หนูก็ถามว่าอะไรอีกแม่ทำไมไม่พออย่างนี้

หนูก็เอามีดคว่างหนูใส่ปาก

แกก็ไปเอาสากมาอีกก็มาตีหนูอีก

แม่เล่าบอกว่าลูกสาวไปทำงานที่พัทยา

โควิดสิบเก้าก็กลับมาบ้านพร้อมกับสามีนี่แหละ

ลูกสาวเนี่ยนะชอบดื่มเหล้าเป็นประจำนะครับ

ชอบชวนทะเลาะแล้วก็ทำร้ายหลานสาวด้วย

บางครั้งถูกลูกทำร้ายนะ

แม่เออแม่เนี่ยยายเนี่ย

คุณยายเนี่ยไปนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล

พอกลับมาลูกก็เมาอีก
ดื่มอีกก่อเหตุอีกนะฮะ

แบบเมื่อกี้ก็พูดจาน่ารักดีนะฮะ

เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวลูกสาวไปบำบัด
ให้หลานเนี่ยคือยายให้หลานถ่ายไว้
คือจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าเธอทำอะไรฉันบ้าง
ตีแม่ยังไงหลานถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยอ่า
คือผมผมเชื่อว่าคุณยายเหลือเหลืออดเต็มที่แล้ว ค่ะ

แล้วก็สงสารลูกด้วยเนาะอายุเจ็ดขวบเอง